ท้องสนามหลวงหรือทุ่งพระเมรุ เป็นพื้นที่ที่ถูกใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยจะใช้พื้นที่ สองในสาม ของพื้นที่สนามหลวงทั้งหมด หรือใช้ประมาณ สี่สิบ ไร่ ในการจัดสร้างพระเมรุมาตร และสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
สำหรับพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า ถูกออกแบบและจัดสร้างอย่างสมพระเกียรติ เป็นรูปทรงบุษบกเก้ายอด ผังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละหกสิบเมตร สูง ห้าสิบจุดสี่เก้า เมตร หรือมีความสูงเทียบเท่าตึก สิบเจ็ด ชั้น
ตรงกลางเป็นบุษบกใหญ่ยอดปราสาทเจ็ดชั้น เชิงกลอน รายรอบด้วยบุษบกขนาดเล็กที่มุมทั้งสี่วางลดหลั่นกันลงมา ให้ความรู้สึกถึงการถวายพระเกียรติยศสูงสุด และเปรียบได้กับทิวเขาทั้งเจ็ดรายรอบ เรียกว่าสัตตบริภัณฑ์คีรี
ชั้นล่างสุดคือลานอุตราวัตร บริเวณมุมทั้งสี่มุมจะมีการขุดสระอโนดาต ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ห้าสายในชมพูทวีป หรือปัญจมหานที ประกอบด้วย แม่น้ำคงคา แม่น้ำยมนา แม่น้ำอจิระวดี แม่น้ำมทิ และแม่น้ำสรภู และมีงานประติมากรรมสัตว์หิมพานต์
โค และสิงห์ ประจำทิศทั้งสี่ทิศ ทิศละหนึ่งคู่ รวมแปดตัว ขนาดความสูง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตร
ช้างจะถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศเหนือ ม้าจะถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศตะวันตก
โคหนึ่งคู่ประดับทางขึ้นบันไดทิศใต้ และสิงห์ถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศตะวันออก
ถัดขึ้นไปเป็นชั้นชาลาที่หนึ่ง มีงานประติมากรรมคชสีห์และราชสีห์เฝ้าบันไดทุกทิศ
ส่วนราวบันไดเป็นพญานาคหนึ่งเศียร
ชั้นชาลาที่สอง มีบุษบกน้อยทั้งสี่ คือหอเปลื้อง
เป็นที่ใช้เก็บของสำหรับพระราชพิธีในครั้งนี้
ส่วนฐานประดับเป็นร้อยแปดเทพชุมนุม ผู้ปรารถนาไปแดนพุทธภูมิ
ชั้นชาลาที่สาม เป็นที่วางของสร้างสี่ด้าน
ซึ่งเป็นที่นั่งของพระสงฆ์ที่จะสวดพระอภิธรรม
ขณะประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
มีเทพพนม ยี่สิบแปด องค์ และครุฑยุดนาค ยี่สิบแปด องค์
ประดับฐานรับบุษบก
นอกจากนี้มีบันไดพญานาคแบบจำแลงหน้าเหมือนมนุษย์
และชั้นชาลาที่สี่ เป็นที่ตั้งจิตกาธาน
ประดิษฐานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มีประติมากรรมคุณทองแดงในอิริยาบถนั่งสี่ขา
ตั้งอยู่ด้านข้างพระจิตกาธาน
และประดับฉากบังเพลิงสีชมพูอมทอง อมขาว
นายก่อเกียรติทองผุด นายช่างศิลปกรรม กรมศิลปากร
ผู้ออกแบบพระเมรุมาตรสถาปัตยกรรมอันสวยงามสมพระเกียรติที่สุดนี้บอกว่า
ได้ออกแบบพระเมรุมาตรอย่างสมพระเกียรติ
ตามหลักโบราณราชประเพณี การสร้างพระเมรุมาศของพระมหากษัตริย์
ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
ใช้แนวคิดคติไตรภูมิตามคัมภีร์พุทธศาสนา
และคติความเชื่อเรื่องพระมหากษัตริย์
ในสถานะเสมือนสมมุติเทพ ตามระบอบเทวนิยม
โดยบุษบกใหญ่ที่อยู่กึ่งกลาง เปรียบดังเขาพระสุเมรุ
หมายถึงศูนย์กลางของโลกหรือจักรวาล
อันเป็นที่อยู่ของสิ่งมีวิญญาณในภพภูมิต่างๆ และบรรดาองค์ทวยเทพ
บริเวณเชิงเขาพระสุเมนเป็นที่ตั้งของป่าหิมพานต์
มีสัตว์หิมพานต์น้อยใหญ่และสระอโนดาต
สำหรับสีที่ใช้ตกแต่งพระเมรุมาตรมีทั้งหมด ห้า สีประกอบด้วย
สีประจำวันพระราชสมภพ
สีขาวคือธรรมแห่งการปกครอง
สีน้ำเงิน แทนพระมหากษัตริย์
สีชมพู เสริมความมงคล
และสีเขียว หมายถึงทรงนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่แผ่นดินไทย
พระเมรุมาตรและสิ่งประกอบพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งหมดนี้
ถือเป็นสถาปัตยกรรมแห่งแผ่นดินไทยที่ยิ่งใหญ่
และมีความวิจิตรงดงามมากที่สุด
ซึ่งคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
และบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศ
คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน ปี สองพัน